เช่นไม้ไผ่

ใบมะพร้าวที่สามารถทำเองได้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
จะได้ถ่ายทอดข้อคิดต่างให้กับลูกหลานอีกด้วย